สวัสดีค่ะ

เรามีนัดกันนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทั้งสองวันเลยนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กับรายการ

ชีวิต แล้วนี่ก็อีกครั้งหนึ่งเรามาพบกันนะครับเหมือนเดิม
เขาบอกว่าถ้ารักชีวิตอย่าคิดสู้เมีย
ถ้าอยากจะสู้ให้มาสู้ในรายการของเราค่ะ

สนิทนะครับเป็นขวัญใจเลยนะครับ
ตอนนี้เป็นขวัญใจของผู้มีรายได้น้อย
โดยเฉพาะคนต่างจังหวัดนะครับ
ที่เขาต้องการเงินทุนไปสู้ชีวิต
ดีกว่าคุณไปกู้ยืมเงินนอกระบบ
แก๊งหมวกกันน็อกน่ากลัวมาก
ผู้เข้าแข่งขันมีมาจากทางบ้านที่มาแข่งขัน
แล้วแบบมีปัญหานะไปเจอแก๊งหมวกกันน็อก
แล้วก็โอ้โหกู้เท่าไหร่คุณป่า

เพราะฉะนั้นสมัครมาบางคนสมัครปุ๊บ
ก็เป็นกังวลว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะได้รับการตอบรับ

นะคะเราก็จะต้องอยู่ในดุลพินิษฐ์ก่อนนะคะ

ถ้าสมัครมาถึงมือทีมงานเราทุกคนแน่นอน
เรียกว่าไม่มีทิ้งใครนะครับเราอ่านเพียงแต่ว่า

ที่ไม่เคยเข้ากรุงเทพเลยน่ารักมาก

ก็ไม่เคยเห็นแล้วเยอะอย่างนี้ ชอบไหม
ชอบไหม ชอบค่ะ
แล้วถ้ามาอยู่เลยเนี่ยมาไหม
อยู่บ้านน้องดีกว่า ไม่มี

เอาที่บ้านอยู่มาแล้วเจ็ดสิบปีนะครับคุณผู้ชม
ถ้าจะต้องซ่อมแบบว่าเอาให้มันแข็งแรง
เสาต้องเปลี่ยนหรือเสริมปูอะไรเนี่ย

แสนจ้ะประหยัดที่สุด มันอยู่ ติธรรมกันดีอยู่หรือ มันอยู่ติธรรม
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท

เธอมาต่อสู้เพื่อบ้านหลังน้อยที่น่ารักของเธอ

ที่เธอจะได้ขึ้นมายืนบนนี้นะครับ
เธอจะทำสำเร็จหรือไม่วันนี้ได้รู้กันว่า
เธอจะได้หนึ่งแสนบาทหรือไม่

ลูกผู้ขอบูชาพ่อแม่ด้วยดวงใจครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ รองเท้า หลุดเล็กน้อยอ่าคุณหน่อย

มาพร้อมกับทีมงานของคุณหน่อยนะ

แล้วก็เพื่อนคุณหน่อยนะครับคุณจันทร์
และสามีที่ไม่ใช่ของคุณหน่อย

สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็มีหน้าที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่

คุณแม่เนี่ยก็ยังพอช่วยตัวเองได้บ้าง
แต่คุณพ่อเนี่ยเป็นหนักขนาดไหนครับ?
ก็เวลาอาบน้ำก็ต้องโยกลงมาอาบน้ำ

ไม่ได้แล้วหลัง ยกสูงไหมฮะขนาดไหน

ต้องยกกันลงมาข้างล่างที่เป็นพื้นดินเนี่ยนะ

เพื่ออาบน้ำมันจะได้ไม่เปียกที่นอน

ดูจากภาพแล้วน่าจะหนัก หกสิบเจ็ดสิบโลได้นะ

ถ้าเขาไม่สบายจริงก็ลากไปมุม
เฮ้ยถอยมาใกล้หน่อยก็ต้องอุ้มใส่รถไป

เลยทำให้ส่งไปถึงระบบประสาทสมอง

การที่เราต้องมาดูแลคุณพ่อคุณแม่แบบนี้
คุณหน่อยคิดยังไงคิดว่าเป็นภาระของเราป่ะ

ตอนที่พ่อเลี้ยงเรามาพ่อไม่เคยพูดสักคำ
เออเมื่อไหร่มึงจะโตกันวะเนี่ยกูชักเบื่อเลี้ยงพวกมึงแล้วติ

พ่อกินที่หลังที่จำความได้นะ
จนมีอยู่วันหนึ่งฉันไปใส่บาทพระทุกเช้า
เช้าวันนั้นเจ้าอาวาสวัดมาบิณฑบาต โยม โยมไม่ต้องมาห่วงวัดหรอกนะ วัดตะคนเยอะ โยมดูแลพระที่บ้านนั่นแหละอาจารย์วัฒกเกษตร
หลวงพ่อรู้ อาจารย์รู้ อาจารย์รู้
ก็เลยบอกว่าไม่ต้องมาทำบุญกับพระหรอก
พอแล้วพระมีคนทำช่วยก็ให้ไปทำกับพระที่บ้านก็คือพ่อกับแม่นั่นแหละ

เรียกหลวงตาปุ้ย อาจารย์ปุ้ย หลวงตาปุ้ย
หลวงตะปุ้ยนี่พูดดีนะนั่นคือสิ่งที่ดีที่หลวงตะปุ้ยพูด
แต่การกระทำที่ดีมาจากตัวพี่หน่อยเอง
พี่หน่อยคะพี่หน่อยถือว่าเป็นลูกที่ยอดกระตันอยู่ต่อคุณพ่อคุณแม่มากเลยค่ะ
รู้สึกภูมิใจไหมครับคุณหน่อย

เพราะว่าบางทีเนี่ยคิดในมุมกลับกันคน
บางคนเนี่ยเขาอยากดูแลคุณพ่อคุณแม่ตัวเอง

บางทีอาจจะเป็นว่าหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ได้เสียไปก่อนแล้ว

อนาคตจากนี้แหละเรื่องของบุญล้วน
บุญกำลังจะทดแทนบุญคุณให้พี่หน่อย
รับรองได้ถึงแสนแน่เลยถ้าตั้งใจดี
เพราะว่าตอนนี้มีอยู่แล้วหกหมื่นและสามตัวช่วย
วันนี้แหละครับเราจะได้รู้กันแน่

เผลอได้แสนนึงแล้วตัวช่วยยังอยู่

อาจจะเป็นสองแสนเลยหรือสามแสน
ซึ่งเกินกว่านั้นมันก็ยิ่งดีนะ

แล้วก็ยังมีเวลา วาดฝันอย่างนี้ หยุดดูแลพ่อแม่เนอะ
ว่าบ้านของเราหลังใหม่เนี่ยมันจะเป็นประมาณไหน
ก็สักสองห้องนอนมีระเบียงสักหน่อยนึง

กระดายสามขั้นยกพื้นนิดนึงกันน้ำท่วมอะไรหน่อย
ตอนนี้มีอยู่แล้วหกหมื่นบาทนะคุณหน่อย
ได้ไปแล้วสี่เพลงมาวันนี้เพลงที่ห้าเลยครับ
หลังจากได้หยุดพักไปนะครับไปซ้อมมาอย่างดีแล้ว
เพลงที่ห้า แปดหมื่นบาท นะครับ
ถ้าพร้อมเราไปฟังอินโทรเพลงที่ห้าพร้อมกันเลยครับ

มาเป็นแนวสนุกสนานอีกแล้วนะครับเพลงนี้

หนักเหมือนกันหนักในเรื่องไหนครับ

ฉันไม่รู้ว่าเนื้อจริงแล้วเขาเป็นยังไง

ที่แท้จริงถูกต้องมันเป็นยังไงก็คือ
นี่แหละครับตอนนี้มันยากตรงนี้ที่จะต้องตัดสินใจให้ดี
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับคุณหน่อยสำหรับเพลงที่ห้า มูลค่า แปดหมื่น บาท
คุณหน่อยครับ จะสู้หรือจะหยุด
จะสู้หรือหยุดครับ สู้จ้า สู้จ้า
หกแผ่นป้ายเลือกได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
คุณหน่อยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้จ้ะ
ไปจ้า ตัดสินใจใช้ตัวช่วยแล้วตัวที่อยากได้ที่สุดพี่หน่อยอยากได้อะไร

คือที่แน่คือไม่อยากร้องเพลงนี้
การที่ไม่ต้องร้องเพลงนี้มีอยู่สามตัว

เลือกให้ได้เพลงเก่งของคุณหน่อยเองนะครับ
เอาละครับตัดสินใจใช้ตัวช่วยแล้วนะครับ

แผ่นที่หนึ่ง

ก็ทีแรกเห็นแม่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ป้า

มาลุ้นกันถ้าเปิดได้ข้ามนะฮะ
รับเลยนะครับแปดหมื่นบาท

เจ๋ง

อยู่ตรงกลางพอดี

ต้องร้องให้พวกเราฟังเพลงเก่งของคุณหน่อย
เพลงอะไรคะพี่หน่อย สาวนาสั่งแฟนจ้ะ คุณหน่อยจะเลือกเพลงนี้เป็นเพลงที่ห้านะ จ้ะ
พร้อมนะครับคุณหน่อยพร้อมจ้ะขอให้โชคดีนะครับขอให้มีสติดีดีนะครับ มาดูกันนะครับ
เพลงที่ห้าครับ มูลค่า แปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง มาครับ

อย่ามัวไปจงติดนักร้องคนดัง
ทุ่มเงินเป็นตังแล้วก็ยังไม่ได้ตัว
ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง
อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่ว
เจอสาวงามทรงอย่าไปหลงตามหัว
ไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ
เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่
ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา
เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนะ
ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม

ซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ

นะพี่อยากมีเสื้อใหม่
อย่าพายงามกลับมายามน้ำใจ
หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิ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
นะ ซึ่งความหมายเนี่ยมันไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าถ้าเนื้อเพลงที่ถูกต้องเนี่ยมันได้หรือไปเท่านั้นเอง นะแต่คุณหน่อยคิดว่าได้นะ ได้กินนะ ที่ฟังมาเป็นอย่างนั้น อืมเพลงเมื่อสักครู่นี้เป็นเพลงเก่งของคุณหน่อยถ้าสำเร็จไม่ผิดเลย แปดหมื่น บาทและไปสู่เพลงที่หก ไม่อยากให้เครียดนะคะจ้ะ จ้ะ จ้ะ
หนึ่งแสนบาทพร้อมกับตัวช่วยที่เหลืออีกสองตัวเต็ม มาดูกันครับ
หรับเพลงที่ห้านะครับมูลค่า แปดหมื่น บาท คุณหน่อยร้องได้หรือว่าร้อง
ผิดครับ เพลงที่ห้านะครับมูลค่า แปดหมื่น บาท